พื้นที่แถวแถวใต้ทางด่วนนะฮะดินแดงคุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่ตรงนี้นะครับคุณภูริพัฒน์ครับ
คุณภาคภูมิคุณสืบสกุลครับณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่ากลุ่มมวลชนนั้นสามารถทลายแนวกั้นของตำรวจมาอยู่บน
ริเวณตรงทางด่วนทางดินแดงได้เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ
ภายหลังจากที่กลุ่มมวลชนเนี่ยทยอยกันเดินเข้ามาเดินเข้ามา
แล้วก็มาปีนขึ้นทางด่วนลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะ

ก็ตลบหลังตำรวจทำให้ตำรวจเนี่ยถอยล่นออกไปจากพื้นที่นี้
ณตอนนี้นอกจากกลุ่มมวลชนที่อยู่บนทางด่วนแล้ว
ตรงแถวดินแดงที่จะมุ่งหน้าไปบ้านพักของพลเอกประยุทธ์
เดินตามกันมาเลยนะครับเดินตามผมมาเลยนะฮะ
ชนสามารถเดินเข้าไปได้แล้วนะครับ
จนถึงตอนนี้จากจุดนี้ไปน่าจะประมาณอีกประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตร
ก็จะสามารถถึงหน้าบ้านพักของผลเอกประยุจันทร์โอชาแล้วคุณภาคภูมิครับ
เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นแล้วนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยยังมีการตั้งแถวไว้อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
ต้องไปดูอีกทีนึงว่าจะสามารถที่จะเข้าไปบริเวณใกล้ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับคุณภาคภูมิครับ
ครับเพราะว่า คุณภูริพัฒน์ครับถ้าเราเดินตามกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้เนี่ย
ฝั่งซ้ายมือของถนนนั่นจะคือฝั่งบ้านพักนายกใช่ไหมฮะฝั่งหน้าค่ายทหาร
ถูกต้องครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นฝั่งของบ้านพักของพลเอกประยุทธ์
ส่วนฝั่งที่เรากำลังเดินเนี่ยเป็นฝั่งถนนดินแดงมุ่งหน้าที่จะมาทางสามเหลี่ยมดินแดงครับ
มวลชนไม่สามารถไปฝั่งนั้นได้เนื่องจากว่ามีตู้คอนเทนเนอร์กั้นไว้
ทำให้มวลชนกระจายกันมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ทยอยกันเดินเข้ามาเดินเข้ามา
จนสามารถนู่นมีการฉีดน้ำแล้วนะครับ มีการฉีดน้ำจากฝั่งนั้นแล้วนะครับ
จะเห็น เราจะเห็นคอนเทนเนอร์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ก็คือเขาเดินสวนฝั่งเหมือนที่คุณภูริพัฒน์บอกนั่นแหละ
ครับ บางส่วนนี้ก็ปีนขึ้นไปตรงทางลงทางด่วนดินแดงเนี่ยนะฮะ

ใช่ครับ
มันเป็นสถานการณ์เปราะบางมากนะครับ

เพราะว่าด้านหน้ามีการปะทะกันระหว่างทางตำรวจควบคุมฝุงชนกับทางกลุ่มมวลชน
นั้นยังคงปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นมีเครื่องอะไรเข้าไปด้วย แต่ทางฝั่งนู้นก็มีสวนออกมาอยู่เหมือนกัน ครับ

เพื่อเป็นการตอบโต้กลับนั่นเองนะครับ

ไปถึงฝั่งตรงนู้นก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ

เป็นรั้วของทางด่วนนะฮะ
จุดพลุอยู่นะเห็นหลายลูกนะฮะ
เป็นสำนักงานของทางด่วนด้วยนะครับ
ยังไม่สามารถเข้าไปดูความเสียหายได้ว่า

และตอนนี้ผมสังเกตเห็น

พยายามที่จะถอยร่นออกไปแล้วนะครับ
มีรถจีโน่นั้นถอยออกไปนะจากจุดนี้

บอกได้นะครับว่าจะมีการระดมฉีดน้ำกันอีกนานเท่าไหร่เพราะว่า
มุมของจอภาพผมท่านทางซ้ายมือเนี่ย

เพราะว่าถ้าเดินตรงเข้าไปจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์
พอฉีกออกไปทางขวาก็จะเป็นมุมขวามือคือฝั่งที่คุณภูริพัฒน์อยู่
ใช่ฮะ มาถึงจุดนี้ข้ามถนนไปก็จะเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรี ครับ
ก็คือมีความพยายามในการเดินสวนเข้าไปนะฮะ
ทั้งตรงทางด่วนดินแดงขาลงนะฮะ
แล้วก็สวนเส้นวิภาวดีขาเข้า
เพื่อจะไปให้ถึงแถวบริเวณทหารค่ายทหารนะฮะ
รอหนึ่งรออคือบ้าน พักท่านนายกจะอยู่ ด้านในอีก เยอะนะฮะ ถูกต้องครับเหมือนเหมือน สนามฮะ
แต่ก็ต้องการจะไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตรงนั้น
กลุ่มของตำรวจคอฝก็คลองพื้นที่ฝั่งวิภาวดีขาออกไว้
ส่วนเก่าของฝั่งกลุ่มมวลชนเนี่ยก็ครองพื้นที่วิภาวดีขาเข้าไว้
ซึ่งณตอนนี้มีเพียงทางด่วนทางด่วนดินแดงเนี่ยกั้นไว้นั่นเองนะครับ
หากกลุ่มมวลชนสามารถทลายกำลังของตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณจุดนี้ได้
จะสามารถข้ามไปบริเวณจุดนั้นได้นั่นเองครับ
คุณภูริพัฒน์อยู่ในจุดปลอดภัยด้วยนะครับ
จะตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเรามีความเคลื่อนไหวอีกจุดหนึ่งนะครับ
ตรงคุณสิริวัลนะครับ คุณสิริวัลครับ
ดูภาพตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจะเห็นกลุ่มมวลชนที่วิ่งไปเมื่อสักครู่นี้

เห็นรถจักรยานยนต์เหมือนขับเคลื่อนอยู่นะฮะ

ก็จะเห็นมวลชนที่ยังทยอยเข้ามา

จริงเป็นจุดที่คุณนัทธวุฒิสายเกลืออยู่บนรถปลาสายอยู่นะ
แล้วก็ยังมีความพยายามในการพูดให้มวลชนถอยกลับถอยกลับนะฮะ

ทำให้มวลชนพยายามที่จะเติมเข้าไปตรงสามเหลี่ยมดินแดงให้ได้นะ เข้าเลยครับมีคนเจ็บครับ
แต่ตรงจุดที่ ดูตึงเครียดที่สุดน่าจะเป็นจุดที่คุณภูริพัฒน์อยู่นั่นแหละ ครับ
แต่เดี๋ยวดูตรงคุณคารินก่อนนะครับคุณคารินครับ
ครับคุณภาคภูมิครับตอนนี้มวลชนครับวิ่งกรูกันออกมา
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปอาคารปปศแล้วครับ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ครับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ได้กรูกำลังกันอยู่บนทางด่วนฝั่งขาลงที่จะมุ่งหน้าไปกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
ตอนนี้มวลชนเนี่ยวิ่งกรูกันออกมาพร้อมเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์
บีบแตรส่งสัญญาณกันเป็นระยะนะครับให้ถอยล่นมาฝั่งปปศนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพบนทางด่วนตอนนี้นะครับก็ยังคงมีตำรวจคุณภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิภูมิ
ใช่ครับมีการส่งสัญญาณให้ถอยล่นลงมาและไปจุดอยู่ที่หน้าปปสครับตอนนี้เรียกได้
รถจักรยานยนต์ทุกคันเรียกได้ว่ากรูวิ่งกันออกมา
ครับ สถานการณ์มันเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งครับ
ตอนนี้ครับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับยังคงอยู่บริเวณทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับ
และยังคงเคลื่อนที่ฝั่งมุ่งหน้าลงไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งกันอย่างต่อเนื่องครับ
เรียกได้ว่าจะต้องรีบเข้ากระชับพื้นที่บริเวณทางลงทางด่วนนะครับ
เนื่องจากมี มวลชนก่อนหน้านี้ครับปีนขึ้นไปบริเวณทางด่วนครับคุณภาคภูมิครับครับครับ
เป็นถนนเส้นที่จะยิงตรงมาได้ระหว่างอนุโสรีชัยสมรภูมิ
กับสามเหลี่ยมดินแดง ซึ่งส่วนขวามือคือวิภาวดีขาออก ของ
คุณนัทธวุฒิใส่เกลือครับตอนนี้รถของคุณนัทธวุฒิที่เป็นรถปราศัยนะครับ
ก็ได้เคลื่อนออกมาบริเวณหน้าอาคารปปศเช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้มวลชนเนี่ยกรูกันออกมาทั้งสองฝั่งครับ
เพื่อที่จะออกจากพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงครับ

ตอนนี้มันมีเสา มันมีเสาบังอยู่นะครับนั่นเป็นคุณณัฐ วุฒินะครับครับ
ที่อยู่บนรถปิกอัพสีดำนะครับนี่ครับ กำลังปราศัยนะครับ ครับ
สื่อสารกับมวลชนนะครับว่าให้ถอยออกมาบริเวณหน้าปปสนะครับ
ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆครับเป็นรถปราศัยกำลังเคลื่อนที่ออกมาครับ
แสดงว่ามวลชนก็ถอยตามคุณนัทธวุฒิออกมาใช่ไหมฮะ
ไม่ไปเติมที่สามเหลี่ยมดินแดงใช่ไหมฮะ?
ใช่ครับตอนนี้มีทั้งถอยออกมานะครับทั้งตามรถปลาใสนะครับ
แล้วก็วิ่งออกมาก่อนหน้ารถของคุณนัทธวุฒินะครับ
นี่คุณณัฐวุฒิกำลังพูดสื่อสารนะครับนี่เป็นเสียงสดนะครับ

ให้ช่วยกันใจเย็นๆนะครับแล้วก็ทยอยวิ่งกันออกมาเพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ

ตอนนี้มวลชนก็ยังคงบีบแตรรถจักรยานยนต์ส่งสัญญาณกันอย่างต่อเนื่องครับ
พร้อมเร่งเครื่องกันสถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกครั้งครับ
สถานการณ์ นี่ครับตอนนี้คุณณัฐวุฒิกำลังสื่อสาร
นะครับกำลังสื่อสาร พอจะจับใจความได้ไหมครับ
คุณคลิน นี่ครับส่งสัญญาณส่งสัญญาณ

คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยยืนยันว่าจะขอส่งพี่น้องก่อนนะครับ
แล้วก็บอกให้พี่น้องเนี่ยถอยล่นลงมานะครับ

แต่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ไกลจากตรงจุดด้านหน้าถนนวิภาวดี